เมื่อวานนี้ขับรถผ่านหลายคนอาจจะเห็นนะคะ ท้องฟ้าเนี่ยแปลก
กับต้องยกหูหาเพื่อนหรือว่าถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะคะ

ข้อสงสัยว่าเอ๊ะเมฆมีลักษณะเหมือนกับจานบิน
จะเป็นยังไงเรื่องนี้ติดตามกันค่ะ
นี่แหละเออถ่ายไว้ทุกคน

เห็นหลายที่เมื่อวานนี้เพิ่งอยู่แถวแถว
ลาดกระบังขับบนมอเตอร์เวย์ก็เห็นเหมือนกัน
อันนี้มีจากหลายมุมเลย เต็มที่มาก

ปรากฏการหาชมยากของเมฆขนาดใหญ่
เห็นบริเวณหลายพื้นที่ของกรุงเทพนะคะ
เช่นอนุสาวรีชัยสมรภูมิปิ่นเกล้าสถานีขนส่งหมอชิด

ถ่ายจากทางด่วนเรียบทางด่วนนะคะ
เรียบทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปบางนา
กี่โมงครับกี่โมง ตอนนั้นประมาณสักสี่โมงกว่าได้ค่ะ
โมงเย็นนะ ประมาณห้าโมงก็ยังเห็นยาวๆอยู่ช่วงเย็นๆนะคะ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะคะก็เป็นภาพกลุ่มก้อนเมฆจับตัวกันเป็นก้อน
จะมีรูปร่างคล้ายกับจานบินหรือว่ายานอวกาศค่ะ

ซึ่งผู้ที่พบเห็นก้อนเมฆนะคะต่างพากันถ่ายภาพ
โพสต์ลงบนโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากค่ะ
โดยนักวิชาการจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชและชมรมคนรักมวลเมฆ
ให้ข้อมูลว่าปรากฏการณ์ก้อนเมฆประหลาดนี้นะคะ
เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าเมฆชนกัน
หรือเมฆอาคัสที่อยู่ในกลุ่มของเมฆฝนฟ้าขนองค่ะ